ความเมาเป็นเหตุค่ะเมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมา
คนงานชาวเมียนมาก็นั่งดื่มเหล้าอยู่ด้วยกัน
ปรากฏว่าดื่มไปดื่มมาแน่นอนมันก็เมานะคะทวงเงินตอนเมา
ทวงเงินที่เคยยืมกันเนี่ยค่ะสุดท้ายพูดจาไม่เข้าหูกัน
ยิงใส่เพื่อนตายเลยนะคะเงินที่ทวงอะ เก้าพัน บาท
แต่ถึงขั้นยิงกันตายเจ็ดโมงเช้าวันนี้ตำรวจสพพานไปตรวจสอบค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านไม่มีเลขที่นะคะปลูกอยู่กลางสวนยางพาราเลย
สพพานเขาก็ไปตรวจสอบพบศพนายจายแขกอายุสามสิบหก

เสียชีวิตอยู่กลางโถงห้องโถงเนี่ยนะคะครับ
ถูกยิงด้วยปืนไทยประดิษฐ์จุดสามแปด
กระสุนฝังในที่ราวนมด้านขวาค่ะ
ข้อมือขวาถูกฟันเป็นแผลยาว
คนก่อเหตุก็คือเพื่อนชาวเมียนมาด้วยกันนั่นแหละค่ะ
ชื่อว่านายสายนุลุงอ่องอายุสี่สิบ
ก่อเหตุเสร็จก็หลบหนีไปพร้อมอาวุธที่ใช้ก่อเหตุ
เพื่อนคนงานเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุประมาณสักสี่ทุ่มครึ่ง
ผู้ตายกับผู้ก่อเหตุและเพื่อนเจ็ดแปดคนได้

พอเมาปุ๊บในจายคนตายอะค่ะ
ทวงเงินเก้าพันจากนายสายนุที่ยืมไป

นายสายนุหยิบขวดเหล้าเดินเข้าไปกินต่อในบ้าน

แต่ในจายไม่พอใจเดินตามเข้าไป
ทำให้นายสายนุคิดว่านายจายจะตามเข้าไปทำร้าย

ในจายเนี่ยล้มลงจมกองเลือดเสียชีวิต

ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวก็ต้องติดตามตัวผู้ก่อเหตุ

เดี๋ยวจะขอข้อมูลจากเจ้าของสวนยางค่ะ
ว่าคนงานที่มาทำงานอยู่ที่นี่เป็นใครอะไรยังไงบ้าง